ต้องจับตาความเคลื่อนไหวของคณะหลอมรวมประชาชน
ที่ก็จะไปชุมนุมใหญ่ปิดธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
นับถอยหลังกดดันท่านนายกรัฐมนตรี
กรณีดำรงตำแหน่งเกินแปดปี

นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
เขาไม่พอใจนะที่กรกตเนี่ยคือตีตก
ไม่รับเรื่องนี้เพราะบอกว่าก็นู่นไง
สมาชิกรัฐสภาเขายื่นสารรัฐธรรมนูลแล้ว

บอกเรื่องนี้ไม่จบง่ายไปเจอกันที่ปปชก็แล้วกัน
ส่วนความเคลื่อนไหวของท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์นะแต่ว่าก็มีการเคลื่อนไหว
ผ่านเฟซบุ๊กนะครับบอกว่าเดี๋ยววันนี้ก็เข้าประชุม

วันนี้วันอังคารประชุมคณะรัฐมนตรีครับ
แล้วก็บอกว่านายกไม่ได้อยู่เหนือกฎหมาย
ผลคำวินิจฉัยออกมาเป็นอย่างไรเคารพทุกอย่างแน่นอน
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยรอบธรรมเนียบรัฐบาลคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้นะฮะมีนี่เป็นภาพเมื่อตอนกลางคืนนะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยตู้คอนเทนเนอร์ปิดล้อมธรรมเนียบรัฐบาลไว้หมดแล้วนะครับ
ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็ไปเกาะติดความเคลื่อนไหวนะครับ
มีที่ศาลรัฐธรรมนูลด้วยและที่สำคัญที่ทำเนียบรัฐบาลครับ